เริ่มต้นวันนี้ด้วยเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะครับ
มีพระรูปหนึ่งเป็นพระบวชใหม่นะฮะ
ปรากฏว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปนั่งวิปัศนาเดินไปเรื่อย
ไปถึงกลางป่าที่เป็นไร่ข้าวโพด

เหมือนจะไปขอความช่วยเหลืออะไรก็ไม่รู้
แต่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยไว้ใจก็เลยไล่ไป
ปรากฏว่าที่ไล่ไปเลยเดินไปเจอบ้านญาติพี่น้องของตัวเอง

ไปทุบตีไปปาดคอคนในบ้านสาหัสไปสามคน
ก่อนจะถูกจับกลุ่มได้นะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มได้ก็ต้องบอกว่าเป็นอดีตพระแล้วนะฮะ

พื้นเพลเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ
แต่ไปก่อเหตุที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ตำรวจจับได้ขณะที่หนีเข้าไปที่ป่าละเมาะหลังโรงเรียนแห่ง๑
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
พระสมเกียจก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางสาวิไลใจกันอายุสี่สิบ
จนแขนซ้ายหัก เชื่อดคอนางจันวันใจกันอายุหกสิบ
แม่ของนางสาวิไล จนสลบเลือดไหลนองพื้น
แล้วก็ยังมีนายจันคำใจกันอายุหกสิบเก้าปีสามีของนางจันวัน
ถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะจนเลือดคั่งในสม
มอง ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าตอนนี้อาการ
ยังสาหัสอยู่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดสองกรกฎาคม วันนี้
จับตัวผู้ต้องหาได้แล้วผู้ก่อเหตุก็คือนายสมเกียจกวดนอก
ตอนนั้นบวชเป็นพระนะฮะอายุยี่สิบปีหลังก่อเหตุหนีเข้าไปทางป่าอ้อย
ถอด จีวอนถอดสบงทิ้งไว้กลางป่าอ้อยไปซ่อนตัวอยู่หลังโรง
อดีตพระสมเกียจชื่อว่านางบัวลีใจกรุงเก่าบอกว่าลูกชาย
บวชได้หกเดือนพอบวชแล้วก็ออกทุดงไปตามสถานที่ต่างที่
ทราบข่าวล่าสุดเนี่ยข้ามไปถึงฝั่งพม่าแล้วก็กลับเข้ามาก่อ
เหตุในพื้นที่จังหวัดตากปกติ พระลูกชายชอบนั่งวิปัสสนา
แม่บอกว่านั่งจนเพี้ยน คือเป็นพระบวชใหม่ อันนี้แม่
เขาบอกนะแต่ผมก็ไม่เคยได้ยินนะแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยบอก
พระบวชใหม่เนี่ยเขาห้ามนั่งวิปัสนาเพราะเป็นเรื่องของพระที่มีพรรษาสูง
แต่พระลูกชายเนี่ยชอบออกไปเดินทุดงไปวิปัสสนากลางป่ากลางเขาอะไรแบบนี้ก็ห้ามอยู่
แต่ก็ยังทำแล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแหละมาก่อเหตุ
ส่วนน้องชายของนายจันคำผู้ที่เป็นผู้บาดเจ็บนะครับนายจันคำ
น้องชายชื่อนายเล็กใจกันอายุห้าสิบปีบอกว่าก่อนเกิดเหตุ พระสมเกียรติเดินวนเวียนมาแถวบ้านของนายเล็ก
แต่ว่าเห็นท่าทางไม่ปกติก็เลยบอกไปที่อื่นเถอะไล่ไปที่อื่นทำไมมาเดินกลางป่าข้าวโพดแถวเนี้ย
อันนี้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่พระแล้วนะครับแต่พระสมเกียจกลับเดินไปที่บ้านของนายจันคำพี่ชาย
ซึ่งอยู่ห่างกันสองร้อยเมตรแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น อืม
ส่วนผู้ต้องหานะครับก็คือนายสมเกียจถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาบอกว่าเขามาที่บ้านหลังเกิดเหตุเพื่อมาขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าย่ามของเขาถูกขโมยแล้วเอกสารสำคัญต่างมันหายไป
มาขอยืมโทรศัพท์ นางสาววิไลจะโทรไปขอให้แม่โอนเงินมาให้
ซึ่งโยมแม่เนี่ยก็ได้นะคือนางสาววิรัยผู้เจ็บเขาก็ให้ยืมโทรศัพท์นะ
แล้วโยมแม่ก็โอนเงินเข้าบัญชีนางสาวิไลหนึ่งพันบาท ขอให้นางสาวิไลไปเบิกเงินให้เลย
แต่ถูกผลัดว่าจะเป็นวันรุ่งขึ้นก็เลยโตเถียงกัน
ขณะนั้นตัวเองก็นั่งอยู่ที่นอกชานบ้านแล้วเขาอ้างว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนมีการขึ้นลำปืนในบ้าน
แล้วนายจันคำก็ถือปืนแก๊ปยาวเดินออกมาทำท่าเหมือนจะยิงก็เลยต้องรีบวิ่งเข้าไปแย่ง
เอาปืนตีศีรษะนายจันคำจนล้มลงแล้วหันไปตีนางสาวิไล แล้วหยิบมีดพกปาดคอนางจันวันจนเลือดพุ่งก่อนจะหลบหนีไป
พ่อเขาทำยังไง
ก็เขาน่ะเข้าไปเข้าไปในห้องนอนเข้าไปนานแล้วแต่ไม่นอน ผมได้ยินเสียงเป่าเป่าลำกล้องปืนอะ
ผมเลยออกมาเลยเดินออกมานี่เลยนั่งอยู่ตรง ไอ้
ตรงที่นอนตรงนั้นเดินออกมาเลย
ผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แล้วก็ผมคิดไว้ว่าต้องเป็นปืนจริง

ครับปืนจริงครับแต่ลูกสาวมัวไปจับแล้วพูดอะไรกันอยู่นี่แหละ

แย่งปืนครับแย่งปืนล้มล้มทั้งผมล้มทั้งเขาครับ

ทำแผนแล้วตำรวจก็ต้องรีบนำตัวกลับไปดำเนินคดีต่อนะฮะ
เพราะว่าญาติพี่น้องของคนเจ็บเขาโอ้โห

ส่วนคนเจ็บทั้งสามคนตอนนี้ยังให้การไม่ได้นะครับ
ก็ทั้งหมดก็เป็นที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเท่านั้น
เพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยก็มีนางวิไลที่พ้นขีดอันตรายรอการให้การอยู่
จันคำแพทย์ผ่าตัดสมองไปสองครั้งแล้วอาการค่อนข้างหนัก
จันวันถูกปาดคอจนหลอดลมหวิดขาดนะครับ

ตอนนี้แจ้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ว่าจะเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนเนี่ยอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกที
เพราะว่าพฤติการการก่อเหตุมันก็ไม่ใช่โอ้โหเพี้ยนบ้าไปอารวาสอะไรแบบนี้
เดี๋ยวนี้ชอบอ้างเพี้ยนไว้ก่อน นะคะ